ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปีหายไปพร้อมกับรถกระบาดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม
จนวันนี้ครอบครัวยังหาไม่เจอพ่ออายุเจ็ดสิบหกแล้ว
ไปแจ้งความก็ไม่มีความคืบหน้าล่าสุดออกมาร้องสื่อ
แล้วก็ต้องไปจุดทูบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้เจอลูกชายที่หายไปครับ
เขาขับเร็วเนี่ยไม่ใช่ว่าขับช้าเลยใช่
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพสุดท้ายที่เห็นผู้ชายคนนี้เดินอยู่บนถนน
นี่ครับคนที่เห็นในภาพคือไนโกะอายุสี่สิบหกปีชื่อจริงคือนายสุรชัยบุญยงนะฮะ
แล้วภาพเมื่อกี้เห็นไหมรถกระบะเนี่ยคือเขาขับรถกระบะ
มิซูบิชิเป็นแคปนะฮะสตาด้านะทะเบียนสี่ห้าหกหนึ่งจันทบุรีเป็นกระบะสีน้ำเงิน
หายไปคือขับผ่านกล้องเมื่อกี้ด้วยนะฮะในพื้นที่โป่งน้ำร้อนนะฮะแล้วก็หายไปกับรถคันนั้นแหละ
คันนี้นี่ภาพคนหายอยู่ซ้ายและรถคันที่เขาขับคือตรงนั้นตรงกลางนะฮะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหลังเกิดเหตุพ่อก็ตามหาเรื่อยมาเรื่อยมานะฮะ
พ่อคือในสิงห์บุญยงอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะก็อยู่ในพื้นที่โป่งน้ำร้อน
จังหวัดจันทบุรีก็ทำทุกอย่างแล้วเพื่อติดตามหาลูกชายแต่ไม่เจอตัวเลย
คุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายภาพที่เห็นเลยต้องไปจุดทูบบนบานสารเก่าปากกลาง
แจ้งเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอด้วยเถอะเจอลูกชายทีเถอะไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
ขอให้เจอกันนะฮะแจ้งความไว้แล้วตำรวจก็กำลังติดตามหาตัวตั้งแต่ตั้งแต่หายไป
นะฮะณวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าจากการไปสอบถามคุณพ่อหรือว่า
คุณตาสิงห์เนี่ยบอกว่าวันที่หนึ่งเนี่ยลูกชายเนี่ยขับรถออกจากบ้านไป
ตอนห้าโมงเย็นนะฮะไม่ได้บอกใครนะฮะปกติก่อนที่จะออกไปไหนก็ต้องบอกพ่อก่อน
แต่ครั้งนี้ไม่บอกเลยหลังจากนั้นหายไปตาเองกับหลานก็ออกติดตามหาไปบ้าน
ญาติบ้านเพื่อนก็ไม่มีบ่อแสเลยนะก่อนจะหายไปไม่ได้ทะเลาะกับใคร
ไม่ได้มีปัญหากับใครกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้อย่างที่เห็น
ขับผ่านไปด้วยความเร็วครอบครัวก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมต้องขับเร็วขนาดนั้น
เขาหนีใครหรือเปล่าผิดวิสัยเพราะปกติแล้วเนี่ยในโก๊จะเป็นคนขับรถ
ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะฮะคุณตาเองบอกว่าตอนนี้อับจนหนทางไม่มีความหวัง
ตำรวจเองก็ยังไม่ได้ผลก็เลยอะมาวอนสื่อช่วยตามหาลูกให้ผมที
ตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นใครแจ้งบ่อแสมาได้ก็แจ้งไปยังคุณตาด้วย
เพราะว่าลูกชายเขาเนี่ยเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวนะครับซึ่งจริงแล้ว
คนที่หายไปคือคุณโก๊คุณตาบอกว่าลูกชายเป็นคนนิสัยดี
จิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแพรไม่เคยมีปัญหากับคนรอบข้างเลย
และเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมด้วย
เพราะว่านับจนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบเนี่ย

ถ้าใครเห็นเขารู้บ่อแสเขาหรือเห็นรถคันนี้ในภาพนี้
แจ้งบ่อแสไปที่ตำรวจได้เลยนะฮะที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ

มกราคม ปีใหม่พอดีพอดีนะ ฮะ เอาช่วยกันตามหานะครับถ้าหากัน เจอครับ ใช่ฮะ ปีใหม่ พอดีอืม